สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
ช่วงนี้ใครตื่นเช้านะคะตีห้าครึ่งแดดก็เปรี้ยงแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะล้างรถหรือทำกิจกรรมทำในช่วงเช้านะคะ
เพราะว่าพอคล้อยบ่ายไปช่วงเย็นฝนมักจะตกค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าประเทศไทยยังคงมีฝนตกกระจายนะคะ
ของพื้นที่ค่ะไปตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยค่ะ
แต่ว่าภาคตะวันออกเนี่ยฝนยังคงตกเข้มข้นค่ะร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะ
ในขณะที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งค่ะคุณผู้ชมฝนยังตกเยอะอยู่เช่นเดียวกันนะคะ
จะเน้นตกหนักในภาคใต้ฝั่งอันดามันนะคะฝนตกถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องระวังอันตรายจากฝนกันด้วยส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ฝนยังคงตกกันอยู่ค่ะพกร่มกันด้วยค่ะตกร้อยละหกสิบของพื้นที่เลย
ในขณะที่ประเทศสเปนค่ะ นักดนตรีได้เล่นใหญ่ค่ะ แต่มันไม่ได้เล่นให้ผู้ชมฟังนะคะ

ก็เลยอยากจะมาเล่นดนตรีให้ต้นไม้ฟังค่ะ
นอกจากนี้การเปิดเพลงหรือเล่นดนตรีให้ต้นไม้ฟังนะคะ